ที่ร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าทาวทีนะครับ

เครื่องดื่มก็อร่อยนะฮะอาหารก็อร่อย
เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนพูดคุยเรื่องงานด้วยนะครับ

คนเลยครับโอ้โหได้ดูกันอิจฉาตาร้อนอย่างแน่นอนนะฮะ
จะมาพูดคุยเบื้องหลังนะครับความสำเร็จนะฮะ
และกำลังใจอันสำคัญนะครับของนักเตะทีมชาติไทย

อุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกับเธอสองคนในร้านเลยฮะ
วันนี้นัดไว้เรียบร้อยแล้วครับไม่รู้มาหรือยังนะฮะ

เข้ามาในร้านเรียบร้อยนะฮะโอ้โหบรรยากาศชิลมากนะครับ
เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหาร

หมายเลขห้านะครับทีมชาติไทย

สราวุธมาสุกค่ะ อ๋อ

วันนี้จะมาพูดคุยในมุมทั้งน่ารัก
แล้วก็มุมแบบการให้กำลังใจความเป็นอยู่ของนักบอลแต่ละคนนะฮะ
ผ่านรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ

ก็หนูไปเรียนพิเศษแถวๆนั้น
ก็หาที่เรียนพิเศษแถวเยาวราช

ก็วันนั้นเราเห็นเธอเดินอยู่ที่หน้าโรงเรียน

เป็นคนพูดตรงกันตั้งแต่แรก

ก็เลยคบมาได้จนถึงปัจจุบัน

ครั้งแรกที่คุยเขาเป็นคนดูรักแฟนค่ะ

ค่ะ

เจอกันที่จังหวัดนครสวรรค์

เขาได้โคต้านักกีฬาโรงเรียนจังหวัดกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

แต่ตอนแรกคุยกันก็แบบเหมือนจะทะเลาะกันนะคะ
ต่างคนก็ต่างกวน คือ ชื่ออะไร

แล้วบ้านอยู่ที่ไหนใต้ฟ้าบนดินทำไมอะ เอ
ก็แบบไม่ค่อยอยากคุยอะไรแบบนี้ค่ะ

พอคุยกันไปคุยกันมาแล้วรู้สึกว่าแบบ ก็จริงใจต่อกันนะคะแล้วคือแบบ

ใช่พูดตรงใช่แล้วเขาก็เขาเขาเขาก็ชอบเราด้วย
ก็คุยกันแบบเพื่อนแล้วก็พัฒนาขึ้นมา

กว่าจะเป็นแฟนกันแต่ตอนนี้ก็คบกันมาตั้งเก้าปีเลยนะ
ใช่ค่ะมีลูกแล้วด้วยตอนนี้อายุแปดเดือนเอง

ตอนนั้นออมคลอดคนเดียวแบบเหมือนแบบว่าถ้ามีกลัวแบบว่าลูกขาดความอบอุ่นอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าชื่อไออุ่นน่าจะโอเคแล้วก็ ชื่อมันก็น่ารักดีก็เลยเลือกชื่อนี้
ตอนที่หนูคลอดนะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าออมปวดท้อง
คือตอนแสดงว่าทีมชาติไทยเนี่ยลงเล่นกับอีรักษ์แล้วเนี่ยเราคลอดตอนนั้นพอดี
ใช่ คือเขาแข่งเสร็จปุ๊บ ตอนดึกเขาก็วิดีโอมาคุยกับหนู โอ้โห
ก็คือหนูคลอดแล้ว เขาก็เสียใจด้วยที่ไม่ได้อยู่ข้างๆ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทำหน้าที่เพื่อชาติออมโอเค
โอ้โห นี่แหละครับนะฮะโอ้โหหลังบ้านนะครับ
ทีมชาติไทยจริงแล้วไม่ใช่แค่นักบอลที่ต้องเสียสละนะครับนะฮะ
คนในครอบครัวของนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับ
เป็นแรงผลักดันเพื่อชาติทั้งหมดเราก็ทำเพื่อชาติกันทั้งนั้นเลย
น้องหนุ่ยเขาเป็นคนนิสัยยังไงครับ?
เขาเป็นคนนิสัยยังไงเขาเป็นคนสนุกล่าเริงค่ะ

ใช่เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เพื่อนเยอะเพื่อนก็จะชอบเขาด้วย
พอเวลาเขาว่างเขาก็อยากไปขับรถ
เอาแฟนคนนี้เนี่ยเขาชอบเรื่องรถแฟนเราล่ะเก่งชอบอะไร

ใช่

ชอบเต้นชอบอยู่บ้านก็เต้นโชว์บ้าง
เคยพยายามเคยพยายามอัดคลิปเขาครั้งหนึ่ง
แต่เขารู้ตัวก่อนเขาก็จะไม่เต้นแล้ว

ใช่ค่ะมีเครื่องดีเจคือคลั่งไคล้มากจนแบบไปซื้อเครื่องดีเจถึงถ้าแบบแถวนนท์เลยอะค่ะ
ขับรถไปซื้อแบบจะเอาวันนี้ต้องเอาให้ได้
ต้องขับพากันแจงก็แจงก็ไม่อยากขัดเพราะว่าถือว่าเป็นความสุขเขา
ก็เออให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปซื้อไอ้ไอ้เครื่องแท่น table เนี่ย ใช่
ในแคมป์ทีมชาติเขาก็จะรู้กันว่าชอบเป็นดีเจ

ผมชอบเต้นแต่ว่าไม่ชอบเต้นให้ใครเห็นนะครับ ประมาณนี้
ก็เต้นในห้องน้ำเปิดเพลงฟังเต้น
แล้วก็ แฟนจะชอบแอบถ่ายคลิปไว้แต่ว่าผมจะจับได้แล้วก็ลบตลอด ทำไมทำไมทำไม ไม่รู้ว่าผมชอบฟังเพลงแบบแนวแนว อี ดี เอ็ม อยู่แล้วแล้วก็ มันมันมันปลุกใจผมมันปลุกใจผมครับ
ก็จะแบบแจนลองเขียนคิ้วให้ดูหน่อย
เราก็จะเขียนให้พอสักพักหนูก็ไปซื้อแผ่นติดตาสองชั้นมา
บอกว่าเก่งอยากมีตาสองชั้นอะแจนติดลองติดให้เก่งหน่อยได้ไหม

เก่งอดิศรเดี๋ยวนะฮะท่านผู้ชมนึกก่อน
พอนึกไปถึงหน้าเขาเนี่ยผมก็เห็นแต่หนวดเขาแล้วไอ้ไอ้หัวจุกเขานะ
ตกลงเขาเขาเขาใช่ไหมฮะ มีอาการเบี่ยงเบนอะไรไหม เขาบอกว่าเขาอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงเขาอยากรู้
เป็นคนซน เป็นคนซนนะฮะ อยากศึกษา ใช่ ค่ะว่าแบบผู้หญิงผู้หญิงติดอะมันรู้สึกยังไงอยากจะแบบมีความรู้สึกตรงนั้นบ้าง เออ

เขาเป็นคนอ่อนโยนนะคะ

หูวันนั้นซ้อมเทโล
แต่ว่าพอเขารู้ว่าหมาเขาตายเนี่ย
เขาขับจากสนามเทโลกลับไปบ้านแม่ที่บางนา
หลุมฝังหมาเองด้วย เออ
แทบจะลงไปอยู่ในหลุมกับหมาเลย

แล้วก็นั่งดูคลิปแล้วก็น้ำตาไหลคือแบบเขาเซนซิทีฟ

นี่ฮะอันนี้เป็นคลิปเลยนะฮะลองมาดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า
กำลังนั่งรถกลับบ้านค่ะ เพลงกำลังได้ที่เลยกำลังมันเขาก็
คือการขี่มอเตอร์ไซค์ รักเป็นชีวิตจิตใจรักรองจากเมียเลยนะ ใช่